คุณผู้ชมครับมาดูข่าวในแวดวงการศึกษากันหน่อย
กระทรวงศึกษาธิการยกเลิกระเบียบนักเรียน
ที่ไปเรียนต่อต่างประเทศในชั้นมปลาย
ไม่ต้องสอบเทียบวุฒิการศึกษาอีกต่อไป
แล้วก็สามารถที่จะนำผลการเรียนยื่นสมัครสอบ

โดยให้สิทธิ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้พิจารณา
นายแพทย์ธีรเกียจเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า
ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อย
โดยให้ยกเลิกระเบียบกระทรวงศึกษาธิการเดิม
เรื่องการเทียบวุฒิปี สองพัน
เนื่องจากไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน

ลดการควบคุมและนึกถึงผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ
พร้อมกับให้สถาบันอุดมศึกษาแต่ละแห่ง
เป็นผู้พิจารณาเอกสารหลักฐานการศึกษาจากต่างประเทศ
และกำหนดคุณสมบัติของผู้เรียน
พิจารณารายวิชาที่นักเรียนนั้นสอบผ่าน
สอดคล้องกับคณะที่ต้องการศึกษาหรือไม่
คำสั่งนี้จะส่งผลให้นักเรียนที่ไปเรียนต่อต่างประเทศ

สามารถนำผลการเรียนไปยื่นสมัครกับมหาวิทยาลัยต่างได้
โดยไม่ต้องมาเทียบวุฒิแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับ
ทางมหาวิทยาลัยแล้วนะครับว่าจะเป็นคนพิจารณาอย่างไร

เขาก็บอกว่าเขาขอเลือกเด็กเขา
เขารู้ว่าเดี๋ยวนี้เด็กคอร์สอินเตอร์มีเยอะ
อย่างมหิดลมี call center ต้องเกือบ สองร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า

และคอร์สต่างในมหาวิทยาลัยเนี่ย

เด็กอินเตอร์บ้านเรามีประมาณสี่หมื่นกว่าคนที่เป็นเด็กไทย
เขาทางมหาลัยก็ต้องการจะเป็นคน เลือกเด็ก
ทีนี้การเลือกเด็กก็มาตรฐานเขาเห็นไหม
ตอนนี้คอร์สเข้าไปบางที่สอบแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว

อย่างคณะแพทย์เขาบอกเข้าเจ็ด เจ็ดจุดห้า หมด
เพราะฉะนั้น คนที่รับเป็นคนกำหนดละ
เพราะฉะนั้นมาตรฐานก็เลยกระทรวงก็เลยยกเลิกการเทียบวุฒิเพื่อใช้ในการศึกษาต่อ ส่วนกรณีที่นักเรียนที่ต้องการจะเทียบวุฒิการศึกษา
เพื่อใช้นอกเหนือจากการเรียนต่อเนี่ยนะครับ อย่างเช่น ใช้ในการยื่นสมัครงาน นักเรียนก็สามารถยื่นคำร้องเพื่อให้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เป็นผู้พิจารณาได้